หลังจากที่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่อีกหนึ่งรอบ
ไปสำรวจดูว่าบ้านเรือนเสียหายอะไรบ้าง
หลายพันล้านดอลลาร์สหรัฐครับ
บอกถึงความเสียหายจากเหตุการณ์แผ่นดินไหวทั้งสองครั้งนะครับ
ว่าน่าจะมีมูลค่าถึงหลักพันล้านดอลลาร์สหรัฐ
ตอนนี้อยู่ระหว่างเร่งสำรวจความเสียหาย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นถนนเป็นอาคาร
ขณะที่หน่วยป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนนะครับ
ประกาศภาวะฉุกเฉินในไคคูรา
แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญบนเกาะใต้
หลังจากที่เกิดเหตุแผ่นดินไหวไม่นานครับ
มีรายงานผู้เสียชีวิตแล้วตอนนี้คือ สอง คน
ขณะที่ประชาชนที่อาศัยในกรุงเวลลิงตันนะครับ
เริ่มทยอยกลับเข้ามายังที่พักอาศัย
เพื่อสำรวจความเสียหายและเก็บกวาดบ้านเรือนกันบ้างแล้ว
แต่ก็จะยังไม่เข้ามาพักอาศัยนะครับ

เพราะเกรงว่าจะเกิดแผ่นดินไหวซ้ำอีก
เช่นเดียวกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งยังคงได้รับคำสั่งให้อยู่ห่างจากสิ่งปลูกสร้างต่าง
เพราะเกรงว่าเศษกระจกเศษอิฐเศษปูนเนี่ยอาจจะหล่นหรือว่าถล่มลงมาทำให้บาดเจ็บ
เนื่องจากถนนหลายเส้นทางถูกตัดขาด แล้วก็มีเหตุดินโคลนถล่ม
ทำให้ยากต่อการเข้าถึงพื้นที่ประสบภัย
ขณะที่ระบบไฟฟ้าและก็ระบบโทรศัพท์ในพื้นที่ยังคงใช้การไม่ได้
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุแผ่นดินไหวในนิวซีแลนด์
ครั้งอีกครั้งนะครับด้วยระดับความแรงคือ หกจุดสอง
หลังจากที่เกิด aftershock อย่างต่อเนื่องกว่า สามร้อย ครั้งในรอบ สิบ ชั่วโมงที่ผ่านมา
เหตุการณ์แผ่นดินไหวขนาด เจ็ดจุดแปด เมื่อค่ำวานนี้
จุดศูนย์กลางของแรงสั่นสะเทือนอยู่ลึกลงไปในดินครับ
จากผิวดินลงไป ยี่สิบสาม กิโลเมตร
ตะวันออกเฉียงเหนือ เก้าสิบสาม กิโลเมตร
แล้วก็มีความเสียหายไปถึงอาคารบ้านเรือน
ตลอดจนถนนหนทางในกรุงเวลลิงตันบนเกาะเหนือ
ที่อยู่ห่างออกไปถึง สองร้อย กิโลเมตรนะครับ
โดยอาคารหลายหลังได้รับความเสียหายถนน
รอยแยก แล้วก็เกิดเหตุดินถล่มในหลายพื้นที่ นอกจากนี้มีรายงานว่าเกิดคลื่น
สึนามิขนาดเล็ก ความสูงประมาณ สอง เมตรครึ่งครับ ซัดเข้าชายฝั่งเมืองไครคูล่า
ในช่วง สอง ชั่วโมงถัดมา ขณะที่ Aftershock ที่เกิดตามมาอย่างต่อเนื่องนั้น
ทำให้ทางการต้องประกาศปิดโรงเรียนหลายแห่ง ระงับให้การบริการรถไฟบางสาย
โดยเมืองไครสต์เชิร์ชก็เพิ่งเกิดแผ่นดินไหวรุนแรงไปนะครับคุณผู้ชมย้อนกลับไปคือเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
ในครั้งนั้นมีผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด คนครับ